คุณผู้ชมเชื่อเรื่องของการขุดหาสมบัติไหม?

สมบัติที่อยู่ใต้โพรงใต้ชั้นดินอะไรแบบนี้

ที่จังหวัดกาญจนบุรีจำได้

ตอนนั้นญี่ปุ่นใช้ไทยเป็นฐานทัพที่กาญจนบุรี
แล้วมีการทำสะพานข้ามเรียกว่าสะพานอะไรนะ

นั่นแหละค่ะปรากฏว่ามีคนบอกว่า
ทรัพย์สมบัติของทหารญี่ปุ่นถูกฝังอยู่ใต้ดิน
ไปขุดกันค่ะทีนี้ไปขุดกันนะคะ
ความคืบหน้านายอำเภอไซโยกค่ะ

จุดนี้ก็คือพื้นที่บ้านแก่งประล้อมหมู่ที่หนึ่ง
ตำบลไซโยกอำเภอไซโยกจังหวัดกาญจนบุรี
คือในอำเภอได้รับรายงานบอกว่า
มีกลุ่มบุคคลนำรถแบ็คโฮลเข้าไปขุดหาสมบัติ
สมัยสงครามโลกครั้งที่สองแล้วก็ล่าสัตว์ป่า
ทีนี้จากการตรวจสอบจริงค่ะเนี่ย

มีการขุดดินเปิดหน้าดินขยายไปกว้างกว่าสามเมตร
ขุดลุกลงไปสิบห้าเมตร
เจ้าหน้าที่ก็เลยทำการตรวจยึดรถแบ็คโฮล
พร้อมกับอาวุธปืนอีกสองกระบอก
สิ่งปลูกสร้างจำนวนสี่หลังด้วยกัน

ตรวจสอบว่ากระทำความผิดตามกฎหมายข้อไหนนะคะ
ล่าสุดค่ะเมื่อวานนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่
ไปพบกับนายบุญส่งมะนาวทองอายุหกสิบปี
ก็เป็นคนงานที่ร่วมขุดหาสมบัติ

ทีเดียวตัวผมเป็นชาวกรุงเทพ
เดินทางมาเที่ยวที่ไซโยกกาญจนบุรีเมื่อสามสิบปีก่อน

นายอึ่งเล่าให้ฟังเรื่องของสมบัติของทหารญี่ปุ่น
ที่มาใช้ไทยเป็นฐานทัพก็คือกาญจนบุรี
ญี่ปุ่นเนี่ยเขาขุดตรงนี้ฝังสมบัติเขาไว้
ซึ่งตัวเองเนี่ยก็มีความเชื่อเรื่องเหล่านี้อยู่แล้วนะคะ
เอาล่ะทำไงร่วมกันค่ะ
ร่วมกันขุดหาสมบัติโดยเริ่มทำการขุดเนี่ย
คุณไม่ใช่นี่นี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะย้อนกลับไปค่ะตั้งแต่เมื่อยี่สิบปีก่อน
คุณบุญส่งบอกว่าก็ขุดมาแล้ว
ขุดลึกลงไปในพื้นดินสักประมาณสามสิบเมตร
จนกระทั่งไปเจอกับโพรงที่อยู่ด้านใน
ต่อมาฝนเกิดตกหนักฝนตกขนาดใหญ่เลยค่ะ
จนทำให้ดินเนี่ยถล่มปิดโพรงปิดโพรงก็ไม่ได้ขุดต่อ
ตนก็เลยเอาล่ะยี่สิบปีก่อนนู่นขุดแล้ว

ลองอีกรอบมาขุดใหม่นะคะ
จนกระทั่งเจ้าหน้าที่มาตรวจพบนี่แหละค่ะ

มีถ้ำ แล้วไง ครับผม มีถ้ำแล้วผมยังไม่ได้ไปขุดนะผมกลัว อ่าเข้าไป
ลึกไหมถึงเจอถ้ำ ครับ ลงไปเป็นร้อยเมตรเลยครับ
ก่อนตรงเนี้ยแค่แค่แดด

วิ่งมาที่เนี่ยก็ลง ขึ้นบ้างลงบ้าง อ่าฮะ

ผมมาเป็นเด็กผมก็ไม่รู้แต่ผมเห็นผมก็เห็น อ่า ไปขึ้นลง

ใช่มีการทำสะพานข้ามแม่น้ำแควร์ใช่ไหม
ญี่ปุ่นเขาสร้างไว้ตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะคะ
ทีนี้เราไปถามนายเชิดพงศ์พรมดีอายุหกสิบเก้าปี
เป็นเจ้าของที่ดินตรงจุดนี้

อดีตมาจับจองพื้นที่ตรงนี้เป็นริมฝั่งแม่น้ำแควน้อย
โอ้ภูมิทัศน์ดีแหละ
หน้าติดน้ำหลังติดเขา
ข้างหน้าติดแม่น้ำน้อยแม่น้ำแควร์น้อย
เนื้อที่ที่จับจองไว้สักประมาณสิบไร่
ได้พบกับนายอึ่งในอึ่งเล่าให้ฟังอีกแล้ว
บอกว่าเกิดนิมิตเห็นทหารญี่ปุ่น
และทรัพย์สมบัติของทหารญี่ปุ่นจำนวนมหาศาลฝังอยู่ใต้ดิน ค่ะ
ว่าขุดเลยตัดสินใจขุดตอนนี้ยังไม่ได้ขออนุญาตนะแต่วันนี้จะไปขออนุญาตให้ถูกต้อง
ก็ไม่รู้ว่าจะได้รับการอนุญาตหรือเปล่า
ที่เอาขึ้นมามีอะไรบ้างอะ แล้วมีหินมีอะไรบ้างที่อยู่ข้างในอะ อะไรอะไร ยังไม่ได้อะไร มีครับมี ผมก็ไม่ทราบ ผมผมไม่ได้ไปยุ่งเขาเลยนะ ผมจะอยู่แค่เอาทำทำไป เอาขึ้นมาได้ อืม เออก็ยังไม่ ก็ยังไม่เจอก็ขุดมาตั้งนานแล้ว
เจออะเดี๋ยวรอดูค่ะคุณผู้ชม มีความคืบหน้าเดี๋ยวเรารายงานนะ